คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของพี่เตี้ยมช.
พี่เตี้ยเนี่ยเป็นสุนัขพันทางก่อนหน้านี้เป็นสุนัขจรจัด
แต่เข้าไปอยู่ในพื้นที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แล้วทางมหาวิทยาลัยบอกว่าให้มีการจัดระเบียบสุนัขจรจัด
ในพื้นที่มหาวิทยาลัยคณะไหนจองตัวไหนขึ้นทะเบียนให้เสร็จสับ
เตี้ยตัวนี้ก็เลยอยู่ในคณะวิทยาศาสตร์ สังกัดคณะวิทยาศาสตร์
ก็เป็นที่รักของทุกคนค่ะอยู่มาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะคะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าพี่เตี้ยหายตัวไปเมื่อห้าพฤษภาคม
แต่เป็นเรื่องเศร้าไปเจอพี่เตี้ยถูกห่อไว้ในถุงพลาสติก
แล้วอยู่ในป่าแถวนั้นห่างจากมหาวิทยาลัยไปสองกิโล
หนอนไตยั่วเยี้ยแล้วคาดว่าตายมาแล้วประมาณสามวัน
แต่อยากให้ย้อนไปดูภาพความน่ารักของพี่เตี้ยนิดนึงนะ
เพราะเขาเรียกกันว่าเป็นสุนัขเซเลปสุนัขดังที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อะค่ะ

ขวัญใจชาวมชเขาจำได้เพราะว่าทุกปีที่มีกิจกรรม
รับน้องขึ้นดอยที่รุ่นพี่รับน้องน้องใหม่ต้องวิ่งขึ้นดอยเนี่ย

ใช่เนี่ยค่ะเตี้ยมชเขาได้รับฉายาว่าสังกัดคณะวิทย์แต่เป็นมิตรกับทุกคณะ
เป็นสุนัขพันทางนะคะขาสั้นตัวเตี้ยค่ะ

หายไปเมื่อห้าพฤษภาคมนะคะเพจ เฟซบุ๊ก เตี้ยมชได้ประกาศตามหาพร้อมเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท
เมื่อวานนี้ตำรวจสพช้างเผือกและนักศึกษาพร้อมกับอาจารย์ก็ช่วยกันหาตามเบาะแสที่คนแจ้งเข้าไป
ป่าหลังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาบ้านช่างเคี่ยนตำบลช้างเผือก
ที่ติดอยู่กับปลอกคอของเจ้าเตี้ยนะคะ สรุปแล้วใช่จริงๆ เจ้าเตี้ยเนี่ยถูกห่ออยู่ในถุงพลาสติกสีขาวอะค่ะ
เป็นถุงลายการ์ตูนพอเปิดออกมาหนอนไต่ยั้วเยี้ยเต็มตัวแล้วนะคะคาดว่าตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวันอะ
โอ้โหถุงนี้เหรอ ใช่คนที่โอ้โหเห็นแล้วเขาสงสารมากไง ครับ
ตำรวจสพช้างเผือกบอกว่าทีเนี้ยก็ต้องไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด ก็แถวแถวที่เจอซากพี่เตี้ยเนี่ยนะคะ
มีกล้องวงจรปิดอยู่ประมาณสักสองสามจุดได้คือมีจุดหนึ่งที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็เป็นจุดของเทศบาลตำบลช้างเผือกบริเวณทางไปจุดที่มีคนนำซากเตี้ยไปทิ้งอะค่ะ
ต้องไล่ดูว่าใครเป็นคนเอาเตี้ยมาทิ้งตรงนี้อืมทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ชุมชนช่างเขี้ยน
วิ่งเล่นแถวนี้เลยเพราะแถวนี้ก็มีสุนัขเจ้าถิ่นคาดว่าเจ้าเตี้ยน่าจะตายที่อื่นแล้วถูกเอามาทิ้งเอาไว้ตรงนี้ค่ะ พูดถึงมันวิ่งมาแถวนี้
ก็ต้องมาดูแหละว่าเจ้าเตี้ยเนี่ยตายเพราะอะไร
ครับก็มีการชนะสูตรนะคะจากศูนย์ชนะสูตรโรคสัตว์
โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เจ้าเตี้ยอายุแปดปีนะคะ
สัตวแพทย์ชนสูตรแล้วปรากฏว่าเจ้าเตี้ยเนี่ยค่ะ
มีแผลถลอกที่ผิวหนังบริเวณหลังบริเวณปลายขาหลัง
ส่วนโคนของหางด้วยนะคะ แล้วก็ที่ชั้นใต้ผิวหนังเนี่ย
มีอาการเหมือนเลือดคั่งบวมน้ำที่คอมีแผล
สี่แผล แล้วก็กระโหลกส่วนท้ายทอยแตก ช่องท้องฉีกขาด
กระเพาะปัสสาวะฉีกขาดนี่ค่ะครับแล้วก็เจอเศษไม้เสียบลูกชิ้น
ความยาวสองนิ้วหนึ่งชิ้นอยู่ภายใน แต่คาดว่าเจ้าเตี้ยน่าจะตายเพราะ
ถูกรถชนเขาคาดแบบนี้นะคะเขาบอกว่าเศษไม้เสียบลูกชิ้น ครับ
ที่อยู่ในตัวของเจ้าเตี้ยเนี่ยมันอยู่มานานแต่มันมันไม่ได้เป็นอันตราย
อยู่ในกระเพาะอาหาร ใช่ไม่ได้เป็นอันตรายที่แบบเออจะทำให้เจ้าเตี้ยตาย
แต่จากการชนะสูตรคาดว่าน่าจะถูกรถชนคือช่วงบ่ายที่ผ่านมา
นักศึกษาอาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และแฟนคลับของเจ้าเตี้ยนะคะ
นิมนต์พระสี่รูปไปทำพิธีถอนดวงวิญญาณตามความเชื่อของคนล้านนา
จุดที่เจอซากพี่เตี้ยค่ะ
มีแฟนคลับนะคะที่มีความเชื่อเนาะทางพิธีกรรมทางศาสนาพุทธ
เนี่ยค่ะเปิ้ลก็ยินดีจะช่วยในเรื่องพิธีสืบถอนทางความเชื่อทางภาคเหนือนะคะเนาะ
ซึ่งอันนี้ก็เพื่อความสบายใจในทุกฝ่ายนะคะ ว่าพี่เตี้ยได้ไปสู่สุคติแล้วนะคะ
ทีนี้ค่ะโครงกระดูกของเตี้ยนะคะจะนำไปไว้ในพิพิธภัณฑ์ของคณะสัตวแพทยศาสตร์
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ให้คนได้มาเยี่ยมชมเหมือนกับเป็นศูนย์เรียนรู้ศึกษา
เรื่องของโครงกระดูกต่างด้วยนะคะแล้วก็จะมีการทำรูปปั้นเตี้ยมช.
เป็นสัญลักษณ์ของสุนัขชุมชนเพราะว่าพี่เตี้ยมอบรอยยิ้มให้กับชาวมชมา
เก้าปีสองเดือนเจ็ดวันค่ะ เนี่ยฮะตัวเนี้ยฮะท่านผู้ชมครับ
ความน่ารักของมันนะฮะคือถ้าถูกรถชนตาย
ก็แสดงว่าคนที่ชนเนี่ยอันนี้ต้องรู้อยู่แล้ว
หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันก็มีใครทำอะไรให้มันตายเนี่ย
คนที่ทำต้องรู้แน่นอนเพราะเอาใส่ถุงแล้วไปโยนทิ้งข้างทาง
เป็นการคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ